มาฟังข่าวนี้ดีกว่ามาดูลำเพลินวงศกร
จากความหล่อแล้วผลงานเขาเยอะนะคะตอนนี้ก็มีละครเจ้าสาวยืนหนึ่งอยู่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เขาเล่นกับลำไยหายทองคำน่ารักคู่นี้ใช่เขาสนิทกันแหละ
แต่เขาบอกว่าพี่คือแบบไม่ต้องห่วงหรอกนะเรื่องสนิทกันเนี่ยคือสบายใจได้
เพราะว่าเขาจิ้นอยู่กับเบลนิพาดาแล้วน้องเบลติดกับลำไย
เขาบอกว่าไม่เขินอะไรหรอกไม่ต้องขอบงขอเบลอะไรหรอกนะคะ
จะมีผลงานคู่กันหรือเปล่าเขาบอกว่าเพลงเนี่ยมีแน่นอนนะคะ
แล้วก็ไม่เขินด้วยแต่ล่าสุดทำไมฉันเห็นของแก้มแดง
ก็ไม่รู้นะ อันนี้แต่งหน้าโชว์เฉยค่ะ

คือต้องบอกว่านักร้องลูกทุ่งยุคนี้ไม่มีไม่มูนะ

ไปเจิมหน้าทองไปสักลายมือนะคะ
แต่ลำเพลินบอกว่าไม่เอากับเขาด้วย

ล่าสุดนะคะไปฉีดวัคซีนมาสองรอบ
เป็นลมทั้งสองรอบพยาบาลเรียกกันแบบว่าใหญ่โตเลยอะ

ผมสิไปสักเมืองไหนผมย่านเข็มก็อย่างนี้ อ้าวเอาบ่

ไม่ครับแต่เราก็เชื่ออยู่นะ
เชื่ออยู่นะเรื่องนี้ว่ามันมีจริงอยู่

งานกลับมาคือเก่าแล้วครับตอนนี้ก็
หลังจากที่ไปนำโควิดหลาย

ต่างคนก็ต่างทำอัลบั้มเป็นของตัวเองครับ นะ เพิ่นกลัวเข็ม ตะยานยานเข็ม แจ็คกะลีนก็ยานเข็มหลาย มากเลยนะ ค่ะอืม กลัวเข็ม สองเทื่อ ตัดมาแบบปักหน้าเต็มไปหมดเลยบ่บ่เป็น